แล้วก็ภาคอีสานนะคะในระยะนี้อากาศเย็นถึงหนาว
อุณหภูมิจะลดลงอีก สองถึงสี่ องศา ยอดดอยยอดภูหนาวจัด
อุณหภูมิอยู่ที่ สี่ถึงสิบสี่ องศาค่ะ ภาคกลางและภาคตะวันออก
ดึกถึงเช้าอากาศเย็นมีฝนร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่
ลมกระโชกแรงกลางวันร้อน สามสิบหก องศา
จะจะรู้สึกร้อนถึงสี่สิบองศาค่ะคลื่นสูงหนึ่งเมตร
ส่วนภาคใต้ฝนลดลงทั้งสองฝั่งค่ะเน้นตกหนักทางตอนล่างของภาค
ร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
อุณหภูมิสบายๆค่ะ ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ดึกถึงเช้าอากาศเย็นมีหมอกบางในตอนเช้ามีฝนเล็กน้อยค่ะ
ร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่ลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ